กวนกีฬา
ควรกิจการ์

มีคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้หอยหุ่นดีจัง อ่า

ท่าแรกเดี๋ยวน้องบอกเลยนะครับ

นั่นมันช้าง

ปึ๊บเดี๋ยวย่อ นี่ อ๋อ

ขาต้นขา กับ สะโพกกับสะโพก นะฮะ ต้นขา

ไหนค้างไว้ตรงไหนสะโพกตรงนี้ได้

นะฮะคือปุ๊บหนึ่งนะฮะ

ต่อ ไปครับ เอาเปลี่ยนท่าไหมเปลี่ยนท่า ครับ
นี่คือคือคิดคิดอยู่ว่าจะท่าไหนดี

ระบบหายใจยังไม่ยังไม่ได้วอร์มไง
จริงเราต้องมี warm up warm down นะครับ
แต่ตอนนี้เราเราทำรายการเราไม่ต้อง อ่า

พี่หอยยกขึ้น พี่ว่าน้องทำได้ ไม่ได้ เราทำกันสองคนพอเอาล่ะ ยกขึ้นมา
นี่นะฮะหนึ่งนี่ฮะ ครับผม ครับ อย่างนี้นะคะ ได้ได้ส่วนนี้ได้ส่วนนี้ส่วนนี้ค้างไว้พี่หอยค้างไว้ไม่เคยมีผู้หญิง
คนไหนมาจับก้นผมเลยนะครับ นี่นะครับไป
ผู้หญิงเขาบอกถ้าอยากก้นงอนต้องทำท่านี้

ไม่น่าเชื่อว่ามันได้ผลจริงด้วย

ทำไมกูต้องลงแรงกูไม่เข้าใจ

อืมได้สะโพกด้วยไหมพี่เดียว
คุณสังเกตไหมครับว่าหน้าผมจะสั่นมาก สั่นมาก

พอพอขาได้ขามันจะขึ้น

เห็นไหม ทำไมผมเอาหัวลงไอ้ขาขึ้นเนี่ย อันนี้นะหนึ่งสิบห้าครั้งนะ

อาทิตย์ละสามท่าผมบอกเลยคุณจะหุ่นดีมาก

กันเลยนะครับกับช่วง ป่วนสนาม

เราอยู่ที่สนามมวย

วันนี้นะครับเรามีภาพสนุกสนุกสนานมากเลยนะครับในในสนามมวย
เป็นผู้ตัดสินที่มีแฟนมวยเนี่ยนะครับ
ตั้งฉายาให้ ตั้งฉายาให้เลยว่า ว่า

คือแบบชก เริ่มเร่งเร็ว แต่ยกล้อยกล้อยังไง
ในการในการตัดสินในการเร่งเร้านักมวยให้ให้ชกกัน

ช่วงป่วนสนามวันนี้
เราจะพาคุณผู้ชมมาอมยิ้มกัน
ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐแม่
ว่าคนดูมวยนี่มีทุกเพศทุกวัยกันจริงๆล่ะครับ
ก่อนเริ่มชกนักมวยทุกคนก็ต้องวอร์มร่างกายกันก่อนเป็นธรรมดา
ก็เพื่อให้ร่างกายฟิตปังดังภูผาพญาเย็น
แต่ที่เห็นจะฟิตติดเทอร์โบไม่แพ้กัน ต้องคนนี้เลยครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที
เสียงระฆังดังเป้งเมื่อไหร่กรรมการผู้ชี้ขาดที่อยู่บนสังเวียน
จะต้องทำหน้าที่ป้องกันนักมวยไม่ให้ถูกต่อยจนบอบช้ำจนเกินไป
และที่สำคัญยังต้องเร่งนักมวยทั้งสองคนให้ตีเข่าชักศอก
ออกอาวุธใส่กันตลอดเวลา เรียกว่าเป็นคนกำหนดอารมณ์ของเกมก็ว่าได้ล่ะครับ
แต่สำหรับกรรมการท่านนี้ดูจะพิเศษกว่าใครเพื่อนล่ะครับ
เพราะแกชื่อสัญญา ไม่ใช่คุณหนูสัญญาคุณากรนะครับ
เป็นกรรมการนี่แหละดูลีลาการเร่งมวยของเขาซะก่อน
ทั้งท่าซับมือท่ายกขากรรมการท่านอื่นเนี่ยชิดซ้ายไปเลย
แถมเสียงดังจนเอ็นคอแทบขาดโอ้โหดูสิครับดูอย่างที่เห็น
ไม่ชกก็ให้มันรู้ไป
จบการแข่งขันหลังจากชูมือให้เจนรบยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวโอ้ยแค่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวก็พอ
หลายคนคงเกิดคำถามเหมือนกับผมว่าเขาไม่เหนื่อยหรอ
พันตุรตรีสัญญารัตนไพวงศ์ครับ เป็นกรรมการอยู่เวทีราชดำเนินครับผมครับ
แต่ส่วนมากเขาก็จะเรียกว่าจอมสับยกล้อครับก็แล้วแต่
เวลาสับมือครั้งนึงก็จะยกขาก็อย่างเงี้ยครับพอเราฟันมือ
ครับ ชกนะครับตามเกมตลอดถ้ามวยออกมา

อาจารย์สอนมานะครับถึงอาจารย์ชาติชายวิจารณ์กุลนะครับ
ให้สอนมาท่านบอกว่าพยายามเร่งมวยให้มากที่สุดครับ
ไม่ว่าจะเป็นจะแดงหรือน้ำเงินก็พยายามที่จะ เร่งเร้าให้เขาออกอาวุธให้มากครับ

ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว
ใครอยากจะลองเอาไปใช้ดูก็ไม่ว่ากันนะฮะ
แต่หากใครอยากจะเห็นลีลาของกรรมการสัญญาท่านนี้
แบบตัวเป็นกลิ่นหอมน้ำมันหวยแบบนี้
ก็ไปเจอกันได้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐ

หรือจะเปิดทางช่องไทยรัฐทีวี
รอชมกันสดทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็น

ผมว่านะต่อไปผมว่าต้องบอกคุณสัญญาแล้ว
อย่ายกขาเดียว ยกสองขาจะดูน่ารักมาก
แต่เสียงเขานะ เออบางทีนักมวยกลับบ้านเลยนะ แต่เสียงดุ

แยกแยก แยก แยกเลย ผมว่า
ความสนุกสนานในสนามมวยยังมีเยอะ

ผม เฮ้ย ผมบอกได้เลยเงินทุก เหลือจานคนเดียวแล้วดิสอง

เลือกด้วย โอ้ ยยังกับยังกับ เทนนิสเลย ลูก ดีๆมา ลูกลูกผลไม้จัน เออเดี๋ยว

ชุดสัปดาห์ นี่ดู บอกเลยว่า โอ้โห คุณทำลายจังหวะ

ได้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับหอยแคนเซิล